คุณผู้ชมอีกคนนึงที่เราห่วงก็คือพี่ปรายศนีย์
เวลาเขามาส่งของแต่ละบ้านเนี่ย

ใช่อย่างด่านสุนัขเนี่ยโอ้เจอกันบ่อยนะครับ
บ้านนี้ก็เจออีกแล้วมากี่ครั้งก็โดนสุนัขทักทายตลอดเลยค่ะ

โอ้น่าเห็นใจพี่บุรุษปรายศนีย์จริง นั่นน่ะสิ
เขาคงแบบโอ๊ยถ้าบอกกับมันได้
คงจะบอกมันว่าทนไม่ไหวแล้วนะเจ้าพวกนี้
เนี่ยวิ่งไล่วิ่งเห่ากันขนาดนี้

เออเอาสิเอาสิมาเออมา

คือแต่ไม่รู้นะจะพูดยังไงดี

จะมีเรื่องเหรอจะมีเรื่องกับหมาจริงเหรอ

ไม่คุ้มที่มันวิ่งไปมันไปเรียกพวกเพิ่มเปล่า
ดูดีเดี๋ยวมาอีกทีนึงโอ๊ยสิบตัวยี่สิบตัว
เอาก็ขับผ่านไปเถอะอย่าไปคิดอะไรมาก

ก็ใช่ไงเพราะเจอกันทุกวันทำไมยังเห่ากันอยู่แบบนี้

หาเครื่องบรรณาการไหมคะ
ปิ้งไก่ปิ้งหมูอาหารสุนงสุนัข

หลังจากนั้นหนักเลย มาเยอะ ทำไม
มาทุกวันทีนี้บางวันไม่ขี้เกียจแล้วอาหารอาหาร
หรือบางทีมันอาจจะวิ่งมาถามว่าวันนี้มีของฉันไหม
เออ ไม่แน่เหมือนกัน

ไม่ให้ก็ไม่ได้ให้ก็ลำบากอีก
นี่แหละเป็นภารกิจที่พี่บุรุษปริศนีย์เขาต้องเผชิญ
มันปัญหาเยอะนักไม่ไปส่งแล้ว